อีกหนึ่งคนที่โชว์ฟอร์มดีครับนิติพงศ์เสรานนท์แบ็คขวาฟอร์มแรง
ที่มีชื่อในการทำหนึ่งแอสซิสหลังเปิดให้เอกฤทธิปัญญา
ทำประตูชัยครับลูก สองหนึ่ง ลูกนี้ครับ
ซึ่งดาวเตะจากการท่าเรือก็ได้รับความไว้วางใจจากนิชิโน
แล้วก็บอกว่าพอใจในฟอร์มแต่ก็ยอมรับว่ายังต้องพัฒนาตัวเองต่อไปครับ
ก็ในระดับหนึ่งก็ยังมีจุดบกพร่องอะไรอีกหลายอย่าง
แต่ว่าก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับผมนะครับ
มันไม่มีอะไรคือเราก็ทำหน้าที่ของเราสุดท้ายเราต้องทำหน้าที่ให้มันดี
ผมก็พัฒนาไปตัวเองไปตลอดอยู่แล้วครับ
ไม่ได้บอกว่าจะต้องหยุดตรงนี้คือให้มันดีขึ้นไปเรื่อย